นอกเหนือจากเรือหงนานาชาติแล้วนะครับ
ในงานแข่งขันสุดยอดเรือสยามครั้งนี้

วันนี้จะพาไปรู้จักกับปัญญาปอนำโชค

หลังจากตอนที่แล้วทีมข่าวเทวรัฐทีวีได้แนะนำสองตัวเต็งสำหรับการแข่งขันเรือยาว ห้าสิบห้า ฝีพายของงานสุดยอดเรือสยาม สองพันสิบห้า
อย่างพรพระแก้วและใบเล่หนุ่มเมืองนนท์กันไปแล้ว เราจะมาพูดถึงอีกสองทีมสุดแข็งแกร่ง ที่มีโอกาสโคจรมาพบกันอีกครั้ง
สุดทีมหนึ่งด้วยฝีพายชั้นหนึ่งโดยเฉพาะสนามปิดท้ายปีที่สะพานพระรามแปด
พวกเขาตัดสินใจดึงฝีพายจากทีมจะส่งสมุทรปราการ และช่างหรั่งสิงห์บุรีซึ่ง
เป็นฝีพายชั้นหนึ่งที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้มาลงพาย
รวมกับประสบการณ์อันยาวนานของทีมโค้ชโต้งเฮดโค้ชทีมเรือนานาชาติชนบุรี
ทั้งหมดเมื่อรวมตัวกันทำให้การประสานงานเป็นไปอย่างลงตัว
โดยฝีภายเหล่านี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเรือมังกรในกีฬาแห่งชาติ
พวกเขาก็เดินหน้าสู้ต่อทันที
ขณะเดียวกันปัญญาปอนำโชคยังทุ่มงบประมาณตกแต่งเรือใหม่สำหรับสนามแห่งนี้โดยเฉพาะ
เพื่อให้เรือมีความเบาและแล่นไปกับน้ำได้ดี
เนื่องจากพวกเขาหวังที่จะปิดซีซั่นด้วยชัยชนะให้ได้
สำหรับเรือปัญญาปอนำโชคมีความยาว สิบห้า วา สามศอก
หรือประมาณ สามสิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ความกว้าง หนึ่ง เมตร สิบ เซนติเมตร
ตกแต่งโดยช่างแจ้เพชรชบุรี วัสดุเรือใช้ไม้ตะเคียนทอง
ปีนี้ปัญญาปอนำโชคคว้าแชมป์สนามใหญ่ที่สำคัญคือสนามอ่างเก็บน้ำมาบประชันจังหวัดชลบุรี
และวัดมะขามจังหวัดปฐุมธานี
ณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย อีกหนึ่งทีมคู่ปรับสำคัญของปัญญาปอนำโชคและทีมอื่นๆ อย่างเจ้าแม่ประดู่ทอง
ก็ถือเป็นอีกทีมที่มีโอกาสก้าวถึงตำแหน่งแชมป์ โดยเฉพาะจุดเด่นสำคัญคือความแข็งแกร่งของฝีพายทหารเรือ
ที่นำพาความสำเร็จมาครองแบบนับไม่ถ้วน
การเตรียมความพร้อมสำหรับงานสุดยอดเรือสยามพวกเขาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดลพบุรี
เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์โดยเน้นไปที่ความพร้อมเพลียงในการพาย
เพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด รวมทั้งการนำเทคนิคทางวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ด้วย
นนทบุรี ตัวเรือมีความยาว สามสิบสอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร สิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ
ห้าร้อย กิโลกรัม เรือทำจากไม้สักตกแต่งโดยช่างออสหนองดินแดง
ปีนี้เจ้าแม่ประดู่ทองคว้าแชมป์ทั้งสิ้น ห้า สนาม ได้แก่แชมป์คลองลัดหลวงพระประแดง
บึงบ้านโพสุพรรณบุรี สนามจังหวัดชัยนาท สนามจังหวัดพิษณุโลก และล่าสุดที่สนามเทศบาลนครนนทบุรี
ทั้งนี้เจ้าแม่ประดูทองต้องขับเคี่ยวกับคู่ปรับตลอดการอย่างปัญญาปอนำโชคอีกครั้ง
และที่น่าสนใจคือในปีนี้หากเจ้าแม่ประดูทองขนทีมใหญ่ลงแข่งขัน
พวกเขาต้องพบกับปัญญาปอนำโชคถึง สาม ครั้งในรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งเป็นเจ้าแม่ประดูทองที่ชนะอย่างฉิวเฉียดที่เทศบาลนครนนทบุรี
ส่วนอีกสองสนามคือวัดมะขามปฐุมธานีและอ่างเก็บน้ำมาประชัน
ปอนำโชคเป็นฝ่ายชนะ
ฝีภายงานสุดยอดเรือสยาม
ส่งท้ายฤดูการแข่งขันเรือยาวในปีนี้
ร่วมติดตามไปพร้อมกันกับไทยรัฐทีวี

ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา